ตอนนี้เราจะมาอัปเดตดวงแซ่บให้คุณผู้ชมได้ฟังกันต่อเลย
ใช่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องขี้หึงเนี่ย
อัปเดตแบบพื้นฐานดวงก่อนเนาะสำหรับสัปดาห์นี้
ถ้างั้นเรามาต่อกันที่สาวปีวอกกันเลยดีกว่าค่ะ
การงานการเงินความรักเป็นยังไงบ้างคะ?

จริงๆแล้วในพื้นฐานดวงของสัปดาห์นี้เนี่ยก็ดีเกือบทุกเรื่องนะครับ
แต่ว่าอยากจะในเรื่องความรักนิดนึง
จะดีมากกว่านี้นะครับถ้าสาวปีวอกคบกับคนที่เกิดปีชวดปีมโรงปีวอก

มีชวดมะโรงวอกแล้วก็มะเสง

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกความรักมันจะดีอยู่แล้วเนี่ย
ก็คือจะดีขึ้นถ้าเราเลือกคนที่สมพงษ์กับเรา

นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยในพื้นฐานดวงนะครับ
สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดเนี่ยคือเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็ทำอะไรก็ตามขอให้รอบครอบสักนิดนึง
เพราะว่าจะมีทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ
อุบัติภัยก่อนออกจากบ้านก็เช็คให้ดีว่าไฟฟ้าปิดหรือยัง

เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบเขาเรียกว่าต้องระวังเรื่องภัยภัยใกล้ตัว
นะครับ เล็กเรื่องเล็กๆเนาะบางทีเรื่องปิดเตากงเตาแก๊สเป็นเรื่องใกล้ตัวนะ ใช่ แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลย ครับ สวิตช์ไฟเนี่ยบางทีเอ่อ

เขาบอกไม่ให้เสียบค้างไว้ด้วยนะบางทีอะไรอย่างเงี้ย

เพราะช่วงนี้หน้าหนาวด้วยก็ต้องระวังกันนิดนึง
ไฟฟ้าสถิตง่าย ต้องระวังนะคะคุณผู้ชม ต่อกันที่สาวปีจอ ง่ายนะฮะ ต่อไป
ปีจอนะครับช่วงนี้เนี่ยก็จะไปได้เรื่อยรวมทั้งการงานการเงินก็ไปเรื่อย
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความรักก็เรื่อยด้วยเช่นเดียวกัน
คือเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องคิดอะไร
ฉันทำของฉันไป
ก็คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสบายๆ เออนะครับ อืม
ต่อไปปีสุดท้ายปีกุลนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดปีกุลนะครับ
ก็จะเป็นช่วงเหมาะแก่การเปิดตัว
เปิดตัวนี่คืออาจจะเปิดตัว ธุรกิจเปิดธุรกิจ
หรือว่าร้านค้าต่างที่เราทำ เอ่อ เปิดตัวแฟนได้ไหมคะ
จริงแล้วก็ผมยังไม่อยากให้เปิดเท่าไหร่นะ ยังยังยัง
เอาเรื่อง เรื่องงานกับเรื่อง ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย เอาเรื่องงานไว้ก่อน เปิดงานดีกว่า ค่ะ
ก็เอาเป็นว่า ปีกุลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเขาเรียกว่า
ทั้งเรื่องการงานการเงินเดินหน้ามากกว่าเรื่องของความรัก อื

แต่มันกลายเป็นว่าบางคนอาจจะคบกันแล้ว
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหมดโปรโมชั่นก็คือเรื่อยๆ เอื่อย ก็มัน เรื่อยๆแล้วไง
มันก็รู้จักกันมากพอหันมาช่วยกันทำมาหากินบ้าง

เพราะว่าตอนนี้เราดูไปครบสิบสองนักศัตริย์แล้วค่ะ
เราจะมาสรุปแล้วว่าสาวสามนักศัตริย์ไหนความรักโดดเด่น สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้
สาวนักศัตริย์ไหนขี้หึงที่สุด
ก็จะมีปีมะเสงแล้วก็ปีลากา

จะเป็นงูที่แบบห่วงสมบัติห่วงไข่
แล้วก็เวลาที่เวลาที่ทำเขาเจ็บเขาจะอาฆาต
เหมือนงูที่เขาบอกเขาอย่าไปถ้าจะ ต้องตีให้ตายถูกต้อง ตีต้องตีให้ตาย
หวงคือเหมือนหวงลูกเห็นไหม

มีความขี้หึงขี้ใจน้อยอะไรแบบนี้พอสมควร

แต่ถ้าสมมุติว่าสองปีนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ย

ที่มีที่เกิดปีมะเสงกลากา

ก็คือหาคนที่รับมือได้มีฉลู

ปีที่ผมบอกมาเนี่ยด้วยความที่ว่าปีสมพงษ์เนี่ย

เข้าใจซึ่งกันและกัน เขาก็จะรู้ว่าเขาควรทำตัวแบบไหนให้คนคนนี้สบายใจ ถูกต้อง
หนุ่มๆก็ต้องทำตัวให้เราแบบไว้เนื้อเชื่อใจด้วยไงใคร
ใครจะไปอยากหึงเราก็ไม่ได้อยากหึง
แต่ผู้หญิงถ้าปล่อยวางบ้างบางทีมันก็ทำให้ผู้ชายคือสบายใจบ้าง
ถ้าไม่สบายใจเป็นธรรมดาที่ผู้ชายจะต้องหนีไปหา